ไปดูงูแต่คราวนี้มันมาแบบแปลก
สีมันไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
เป็นสีทองจะมีงูชนิดไหนบ้าง

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์สีทองกันหน่อย
สัตว์สีทองที่ว่านี้คืองูเห่าและงูจงอาง
สีจะทองอร่ามขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่งูเห่าสีทองที่จังหวัดนครนายกกันก่อนเลยครับ
งูเห่าสีเหลืองทองตัวเคืองนี้มีความยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ถูกจับใส่ไว้ในถังพลาสติกภายในบ้านพักเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง
หมู่หกบ้านโคกสำโรงตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ซึ่งมีชาวบ้านให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
จิตเจ้าของบ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเล่าว่า
ก่อนหน้านี้เขี่ยวรถจักรยานยนต์ไปตามถนนในหมู่บ้าน
แล้วเห็นงูเห่าสีทองตัวนี้เลื้อยผ่านถนน
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นงูสายพันธุ์ใด
แต่เห็นว่ามีสีเหลืองทองสะดุดตาและแปลกดีไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน
จึงโทรเรียกน้องชายและพวกมาช่วยกันจับใส่กระสอบแล้วนำกลับมาที่บ้าน
ด้านคุณพงศักดิ์น้องชายเจ้าของบ้านซึ่งไปช่วยจับงูตัวนี้มา
จากข้อมูลพบว่างูตัวนี้คืองูเห่าพ่นพิษสุมาตรา
เป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรงและสามารถพ่นพิษได้
โดยลำตัวจะมีสีเหลืองทองอร่ามบางตัวจะมีสีดำ
ไม่มีลวดลายตามลำตัวและแตกต่างจากงูเห่าทั่วไป
ที่ไม่มีดอกจันทร์ที่แม่เบี้ย
พบได้ในภาคใต้ของไทย รวมทั้งประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย
เมื่อชาวบ้านรู้ว่าเป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรง
จึงนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ต่อกันที่กาญจนบุรีที่นี่พบงูจงอางสีทองหาดูยาก
โอ้โหสีสวยมาก
แล้วบังเอิญเจองูจงอางสีทองตัวนี้มาโชว์ตัวแล้วก็ไป
โดยปกติแล้วงูจงอางจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม
หรือถ้าบางตัวสีอ่อนก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน
แต่งูจงอางตัวดังกล่าวเป็นโทนสีเหลืองทองสวยงาม
แต่สีแบบนี้ไม่ใช่สีที่แปลกแต่เป็นสีแปรผันตามธรรมชาติ
สัตว์จำพวกงูบางครั้งเนี่ยความชื้นจะมีผลต่อสีสันของงูนั่นเอง
และจงอางถือเป็นงูพิษขนาดใหญ่
มีความยาวเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตร
จัดเป็นงูพิษที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก
และพบเจอได้ยากมาก
หากพบเห็นให้หลีกเลี่ยงและแจ้งผู้เชี่ยวชาญมาทำการจับ
เห็นสีสวยแปลกก็อย่าเข้าไปจับเองเด็ดขาด
อาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลย โอ้ ขึ้นชื่อว่างูเห่างูจงอางแต่สีอะไรก็วิ่งก่อนค่ะ ใช่เพราะว่าหลายๆคนส่งมาเจองูแล้วทำไงวิ่งค่ะ